เหตุการณ์ที่คนร้ายไปดักปล้นของกลางยาบ้า
แล้วก็ไปชิงรถชิงปืนของทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

แต่ห้าผู้ต้องหาเขาทิ้งท้ายเอาไว้แบบ
ศทำอะไรอยู่รู้อยู่แก่ใจ

คุณผู้ชมลองดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
นี่คือช่วงสิบโมงที่สพรัฐภูมินะคะผู้ต้องหาห้าคนนะคะ
นี่ค่ะนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสงขลาหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่อำเภอรัตภูมินะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมตามเรื่องนี้อยู่แล้วคงไม่ต้องเล่ารายละเอียดย้อนเพิ่มเติม
คนนี้คือนายอัฟฟานนายธีรวุฒินายกัมปนาศนายเสริมศักดิ์นายประวิทย์
ครอบครัวไปให้กำลังใจก็นำตัวขึ้นรถผู้ต้องหา
แต่ละคนก็ตะโกนบอกญาติให้ช่วยประกันตัวเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวก็ถามนายเสริมศักดิ์ผ่านลูกกรงรถเลยนะ
อยากฝากถึงฝ่ายปกครองชุดล่อซื้อยาเสพติดไหม
โอ้โหเจ้าตัวก็ถามต่อไปที่นายกัมปนาท
แล้วก็ได้ได้จับใจความได้ว่าคนพวกนี้ทำอะไรอยู่รู้อยู่แก่ใจประมาณเนี้ย
คุณผู้ชมลองฟังเอาเองค่ะ เริ่มอยากบอกเลยบอกออกซ้อก็มังครับ จากกระแสออกไปละขึ้น จากเล็กๆบอกอะไรก็มัง ฝากบอกอะไรก็มัง ฝากบอกอะไรก็มัง ฝากบอกอะไรออกซ้อก็มังบ้าง ก็ว่าเบื่อ ไม่รู้ นั่นเลยนั่นเลยอยากบอกบอกอะไรก็มังอะ
นี่ประโยคทิ้งท้ายฝากเอาไว้แบบนี้
คือเมื่อวานนี้กลุ่มผู้ต้องหาอ้างว่า
ตุลาคมวางแผนชิงตัวนายธนกรผู้ต้องหาที่ถูกจับพร้อมยาบ้า สองหมื่น เม็ดนะคะ
ตั้งใจจะชิงตัวธนกรนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจพุ่งเป้าไปที่ยาบ้า
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเจรจาต่อรองกับปลัด
ก็คือจ่าเอกภัยรัฐและอศชุดนี้
แล้วเขาก็อ้างว่าถูกเรียกเงินหนึ่งล้านบาท
แลกกับของกลางคดียาบ้าร้อยเม็ดและไอซ์สิบกิโลกรัม
แต่เจ้าหน้าที่ต่อรองเหลือสามแสนบาท
ซึ่งไม่มีเงินจ่ายก็เลยร่วมกันวางแผนชิงตัวประกัน
อันนี้คือข้อมูลที่ผู้ต้องหาบอกเมื่อวาน
วันนี้หนึ่งในสี่คนที่ถูกออกไหมจับค่ะ
นายโชคนิมิตรอายุสามสิบเก้าไปมอบตัวที่สภ.หัดใหญ่พร้อมกับแฟนสาว
แฟนสาวบอกว่าเมื่อคืนเธอกับนายโชคนิมิตร
ดูข่าวอยู่ด้วยกันที่บ้านตกใจ
กลายเป็นว่ามีชื่อเป็นผู้ต้องหาด้วย
โชคนิมิตยืนยันกับแฟนสาวว่าเปล่าเลยไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
แต่ยอมรับว่าสิบแปดตุลาคมนายเดโชน
ในคนที่ถูกออกหมายจับชวนไปเที่ยวที่สตูน
และได้ยินว่าเพื่อนของเดโชถูกจับคดียาเสพติดคนหนึ่งก่อนถึงสตูล
แล้วก็เหมือนกับมีการแวะรับเพื่อนอีกหลายคน
ขับรถไปร้านก๋วยเตี๋ยววางแผนอะไรกันก็ไม่รู้
แล้วพากันไปในที่เกิดเหตุนายโชคนิมิตรอยู่ในรถคันเดียวกับนายกัมปนาศ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
สรุปคือผู้ต้องหาห้าคน
สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะเป็นคดีอุกชะกันนะคะ
แต่ว่าทีนี้ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอศ

ผู้ว่าบอกว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบถ้าทางเจ้าหน้าที่มีความผิดจริง
ก็จะถูกดำเนินคดีในส่วนของคดีอาญา
แล้วก็ถูกดำเนินการทางวินัยด้วยค่ะ